เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครที่หัวลำโพง

เฮ้ยทำไมไปนึกถึงเชียงใหม่ เป็นงานของแม่ปอง ทำไมคะ
ถ่ายมาถ่ายไปชื่อเพลงสมปองเด้อสมปองครับ
โยมมา มา มา โยมมาแล้วมาหน่อย เตรียมทำไมสู บวชระวาสาราน่ะนะ ไอ้เราหาฟองไปเสียละ
เพิ่งอัปเดตสักประมาณเก้าชั่วโมงถือว่าไม่เยอะฮะ ครับ
เพิ่งอัปเดตเพราะว่าไปถ่ายทำมาเมื่อวานนี้เองนะครับ
แม่ปองฮักไหก็คือไป collab กับค่ายไหทองคำ
แล้วงานนี้มายกขบวนมาอยู่ที่หัวลำโพง
สถานีรถไฟหัวลำโพงมาถ่ายเพลงนี้คือเพลงแรก
ร้องเองเต้นเองและซ้อมมานานพอสมควรแล้ว
ไปไปมาหลังจากที่ดูเฮ้ยเต้นเต้นพริ้วมากอะ
พริ้วแบบคือไม่เหมือนกับคนที่เพิ่งบวชศึกออกมาใหม่เลย
เราไม่ชินกับภาพแบบนี้เลย ไม่เคยชินจริง
แต่ว่านี่คือตัวจริงฮะทิศสมปองหรือแม่ปองนะครับ
ดูมาดูไปดูไปดูมาอ้าวโอลิฟต์อยู่ในนี้ด้วยดีกว่า
ไหนอะ ไอ้ใครคือโอลิฟอะ โอลิฟที่ขาย
เสื้อแหวก โตเกียวกรอบที่เชียงใหม่ โตเกียวกรอบอะ
ที่โตเกียวแหวกอกอะก็มาร่วมกับ เอ็ม วี งานนี้ด้วยกับแม่ปองนะฮะ
เลยกลายเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของแม่ปองหรือทิศสมปองนั่นเองฮะ
ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ?
สมปองเด้อสมปองถามผมเหรอ เอาสุประโชค ค่ะ
ไม่ใช่ชื่อเพลงอะค่ะ สมปองเด้อสมปอง
โอเคเดี๋ยวจะรอฟังนะคะคุณผู้ชม